วัยรุ่นมาครับพามอเตอร์ไซค์มากันอ๋อ
ถือดาบมาบ้านคู่หลีอยู่ตรงนั้นเว้ย

มามามามามา
มา
เก้า

เฮ้ยดอมเกมเปลี่ยนว่ะ เกมเปลี่ยนว่ะ
มาทีแรกมาแบบฮึกเหิม เออ นี่เขาเรียกว่าไม่ประเมินคู่ต่อสู้
พวกเราบ้านหลังนี้เว้ยนะมาเยือนมันหน่อยเด้มาเยือนมันหน่อย

ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสองคัน

แล้วชักอีดาบยาวออกมาครับวิ่งไปหน้าบ้านคู่อลิ
แต่ถูกคู่หลีปลาระเบิดปิงปองใส่เท่านั้นแหละ
นะครับพอเสียงดังสนั่นปั้ง

นี่ชาวบ้านให้ข้อมูลเออมาดูชาวบ้านเนี่ย

สองคนนี้สองกลุ่มนี้มันเป็นยังไงกัน
บอกว่าวัยรุ่นสองกลุ่มเป็นนักศึกษาของสถาบันแห่งหนึ่ง

ห่างกันสองร้อยเมตรคุณผู้ชมนั่นน่ะ

ห่างกันสองร้อยเมตรเขาเขม่นกันมันก็

ส่วนสาเหตุของการทะเลาะวิวาสไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ
แต่ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านอย่างมากนะครับ
จนรู้สึกเอือมระอานะครับ

ผมไม่ได้ใช้นะน้องอย่าโกรธเบิร์ตนะอย่าโกรธพี่นะ
พฤติกรรมสุดเถื่อนชาวบ้านบอกของทั้งสองกลุ่มนี้

ฮะทำไมใช้คำนี้อะ

ก็ได้แต่ฝากถึงตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ์ให้กวดขัน
มันเข้ามาตรวจตาให้มากขึ้น
เพราะหลังเกิดเหตุทีไร
ก็จะมีตำรวจเพียงนายเดียว
เพียงนายเดียว

คือมาให้รู้ว่ามาชาวบ้านบอก

มาคนเดียวครับมานาย เดียวแล้ว ก็ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ มานาย เดียวค่ะ